กติภาวะโลกรองสะท้อนปัญหาสิ่งแวดล้อมกับชมพู่สลันพัฒน์นะคะ เจ้าหน้าที่ชุดจับกุมของตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
ได้มีการบุกรวบตัว หก ผู้ต้องหาทั้งชายแล้วก็หญิงนะคะที่ร่วมกันกระทำความผิด
ในการกำจัดสิ่งปฏิกูลแล้วก็ขยะมูลฝอยแบบไม่ได้รับอนุญาต ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมค่ะ
กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ
ได้มีการจับกุมตัวนายบุญเรือง นายอุทัย นายชิงชัย นางสาวอิงออน นางตุ่น
และก็นางสาวสิริรัตน์หกผู้ต้องหาทั้งชายและหญิงนะคะ
ที่กระทำความผิดฐานรับดำเนินกิจการกำจัดสิ่งปฏิกูลหรือมูลฝอย
โดยเป็นการทำธุรกิจโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ที่สำคัญค่ะ
โดยได้รับผลประโยชน์ตอบแทนด้วยการคิดค่าบริการนะคะ
นอกจากนี้ค่ะจากการสอบถามผู้ต้องหานะคะได้ให้การเบื้องต้นรับสารภาพ
แล้วก็บอกว่าได้มีการรับจ้างจากการทำการปรับที่ดินจากเจ้าของที่ดิน
แล้วก็ให้บุคคลทั่วไปนำขยะมูลฝอยมาทิ้งโดยคิดค่าของขยะมูลฝอยในแต่ละครั้งเนี่ย
จะคิดค่าขยะคันละ หกสิบถึงหนึ่งร้อย บาท เมื่อนำขยะมูลฝอยมาถมเต็มแล้วนะคะ
ผู้ต้องหาก็จะมีการนำดินมาถมปิดอีกรอบหนึ่งค่ะเพื่อที่จะให้เกิดความสวยงามของที่ดิน
การจับกุมครั้งนี้นะคะสืบเนื่องมาจากที่ได้รับร้องเรียนจากคนที่อยู่ในพื้นที่ดังกล่าวนั้น
ในเรื่องของได้รับกลิ่นเหม็นของขยะมูลฝอยเป็นมลพิษทางอากาศ แล้วก็เกิดการกำจัดขยะมูลฝอยแบบไม่ถูกวิธี
ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสุขภาพอนามัยและก็สิ่งแวดล้อมนะคะ ขณะเดียวกันค่ะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจสอบสวนกลางได้มีการเริ่มปฏิบัติการปิดบอกขยะเถื่อนเกลื่อนเมือง
และการจับกลุ่มครั้งนี้ก็เป็นหนึ่งในปฏิบัติการนี้เช่นเดียวกัน ซึ่งเริ่มต้นมาต่อเนื่องตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมเป็นต้นมาแล้วนะคะ
เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ปฏิบัติการปิดบ่อขยะเถื่อนเกลื่อนเมือง ก็ถือว่าเป็นปฏิบัติการที่จะทำเพื่อสิ่งแวดล้อม
แล้วก็เพื่อลดผลกระทบที่จะเกิดขึ้นในชุมชนด้วยค่ะ